ที่สมุทรปราการก็มีอุบัติเหตุบนท้องถนนแบบนี้นะฮะ
ก็คือเด็กวัยรุ่นอายุสิบห้าปี
ขี่จักรยานยนต์มากันสองคนนะครับ

ชาวบ้านบอกว่ามันมีเหล็กอยู่ตรงกลางถนน

นี่นะฮะนี่ซอยนครเขื่อนขันสองนะครับ
ตะบนบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ชาวบ้านบอกว่านี่มันเนี่ยมันเป็นเหล็กเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ
ทำให้น้องที่ขี่จักรยานยนต์กันมาสองคน

รถเสียหลัก ไปฟาดกับราวเหล็กอย่างจัง
คนนึงเนี่ยที่เป็นคนขี่เนี่ยนะฮะ
เสียชีวิตนะครับอีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ทุกผู้ชมครับนี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะคิดว่า
ขี่รถเร็วหรือเปล่าเสียหลักแบบนี้นะฮะ
ความจริงแล้วทางครอบครัวของน้องที่เจ็บกับเสียชีวิต
บอกว่าอยากให้ดูมุมนี้ จะเห็นว่าน้องเขาขี่กันมาอย่างช้า
แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยฝนมันตกด้วย
เมื่อกี้จะเห็นว่าขี่มาช้านะ พอจุดตรงนี้เนี่ยเสียหลักลื่นนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นแผ่นเหล็กนะครับพื้นถนนในซอยนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ
เพราะถนนเส้นนี้มีขนาดกว้างห้าเมตรตรงกลางถนนเป็นเหล็กกว้างสองเมตร
ยาวเจ็ดร้อยกว่าเมตรแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วเส้นทางนี้เป็นถนนขนาดเล็ก
ตัดเข้าชุมชนนะครับชาวบ้านใช้จักรยานยนต์ได้อย่างเดียวนะครับ
พอหน่วยงานรัฐนะมาทำถนนแล้วเอาเหล็กมาวางตรงกลางเนี่ย
ฝนตกจะเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งอยากให้มาแก้ไขนะครับ
แล้วน้องเสียหลักนี่ไปฟาดราวเหล็กสะพานตรงซ้ายมือเลยนะฮะ

วันนี้ทางครอบครัวรับศพของน้องที่เสียชีวิต
ไปฝังตามหลักพิธีทางศาสนานะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อคุณแม่ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
บอกวันเกิดเหตุลูกชายกลับจากทำงานนะครับ
พอเห็นกล้องวงจรปิดนี้รับไม่ได้เลยเพราะว่าลูกชายไม่ได้ขี่เร็วเลยนะฮะ
เป็นอุบัติเหตุจากตรงจุดตรงนั้นมันลื่นเลยนะฮะมันมีแผ่นเหล็กอยู่ตรงกลาง
มากห่วงมาก เขาเป็นเด็กดี รักมากห่วงมาก เขาเป็นเด็กดี
ว่าจะเอ็ดปามะไม่มีเลย ความน้อยความมากไม่เคยมี
ชาวบ้านถึงขั้นถือป้ายประท้วงเลยนะฮะในช่วงพิธีฝังนะครับ

เทศบาลเมืองรัฐหลวงเจ้าของพื้นที่บอกว่า
ความจริงมันไม่ใช่ถนนมันคือสะพาน
ข้างล่างเป็นคลองก็เลยต้องมีตะแกรงเหล็กเอาไว้เพื่อให้แสงสว่างเนี่ยส่องถึงข้างล่าง
แล้วคลองเนี่ยมันจะได้ดูแล้วก็สะดวกเวลาที่ไปขุดไปอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ชาวบ้านบอกก็เอาให้ปลอดภัยกว่านี้หน่อยได้ไหมมันลื่นเหลือเกินนะครับ